สูตรเจ้าสัวอิตาเลียนไทยกับพวกที่ตกเป็นจำเลยในคดี
เข้าไปล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกนะฮะ
คืออายการสั่งฟ้องศาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายข้อหาด้วยกัน
เกี่ยวข้องกับคดีที่เข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย
ดิวลอปเมนต์จำกัดมหาชนพร้อมกับพวกรวมสี่คน
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็เดินทางไปกับทนายความนะครับไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อรายงานตัวต่อสารครั้งที่หกนะครับก็มาด้วยรถตู้ส่วนตัวนะครับ
มาพร้อมกันจากกรุงเทพนะครับ พอมาถึงนายเปรมชัยก็ลงจากรถก็ดูแล้วสีหน้านี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก็ ดูปกติ
เหมือนกับสบายใจดีไม่ได้มีท่าทีกังวลหรือว่าเคร่งเครียดอะไรเป็นพิเศษนะครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปยังห้องพิจารณาคดีที่สองชั้นสองของศาล
ใช้เวลาในการรายงานตัวต่อสารประมาณ สามสิบ นาที ก็เสร็จขั้นตอนการรายงานตัวในวันนี้นะครับ
สื่อมวลชนที่รอดักสัมภาษณ์อยู่ที่บริเวณด้านล่างศาลนะครับ
ตอนที่ลงมา ก็ได้ถามนายเปรมชัยก่อนจะเดินทางกลับว่ามีอะไรจะพูดผ่านสื่อมวลชนไหม
นี่ฮะนายเปรมชัยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะก็หันมายิ้มแล้วก็ตอบสั้นว่า
ไม่มีอะไรครับก็แค่มารายงานตัวเฉยแล้วก็ขึ้นรถไป

ส่วนทนายความของนายเปรมชัยบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าหลังจากนี้
นายเปรมชัยกับพวกก็ต้องมารายงานตัวครั้งที่เจ็ด
ต่อสารจังหวัดทองผาภูมิในวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับ
ก็เวลาก็ประมาณเก้านาฬิกาก็จะเป็นการรายงานตัวครั้งสุดท้าย
หลังจากนั้นก็ต้องฟังคำสั่งของศาลต่อไป
ส่วนเรื่องคดีความก็ต้องรอว่าสารท่าน จะ นัดเพิ่มเติมวันไหนอะไรยัง ไงด้วยนะครับ ทนายครับ ครั้งต่อไปวันที่ สอง